นมกงแหนเป็นขนมอีกชนิดหนึ่งที่เป็นการแปรรูปจากวัตถุ
ดิบอย่างแป้งข้าวเหนียว จัดเป็นของกินเล่นและของกินที่ใช้
ในพิธีกรรมมงคล โดยแป้งข้าวเหนียวที่นำมาใช้ทำขนมกง
จะมีกันอยู่แล้วในแต่ละบ้าน ส่วนวัตถุดิบที่นำมาปรุงรสให้
กับขนมก็คือน้ำตาลปี๊บที่ให้รสหวานกับขนม
ตัดกับรสชาติเค็มที่ได้จากเกลือ และได้รสชาติออกมันจากการใส่กะทิ
ที่ยังช่วยเพิ่มความนุ่มให้กับเนื้อแป้งอีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน